สวัสดีค่ะ
กับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่
รู้ก่อน รวยก่อน กับรายการ
เศรษฐีป้ายแดง
น้องเนยน้องตองครับวันนี้ฮะพี่มีไอเดียใหม่อีกเช่นเคยนะครับ
เกี่ยวกับกล้วย กล้วย กล้วยแต่เราก็มีกล้วยเยอะแล้ว
ใช่ต้องเอากล้วยมาทำปุ๋ยแน่เลย No no no ไอเดียที่ว่านี้นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักลงในต้นกล้วย งงเลยดิ
บนต้นกล้วยไปดูกันเลยครับ
และนี่ครับคือการปลูกผักแบบไร้ดินนะครับโดยการใช้ต้นกล้วยที่มีน้ำที่ชุ่มฉ่ำอยู่ภายใน ค่ะ
เราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในต้นกล้วยเนี่ยนะครับมีน้ำเยอะมาก
และการปลูกผักวิธีนี้นะครับแทบจะไม่ต้องรดน้ำให้เขาเลย
ใครมีต้นคั่วอยู่แล้วนะครับสามารถทำได้เลยนะครับ
เดี๋ยวทำไงมาดูกันเลยดีกว่าครับค่ะอ่าขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเตรียมเพาะต้นกล้าก่อน
วิธีการคือเตรียมดินเพาะกล้าครับโดยใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับผสมกับขุยมะพร้าว
ใส่ในกระบะเพาะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งเอาใส่ต้นกล้วยนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องหยอดเมล็ดพันธุ์ลงไปก่อนเมล็ดพันธุ์ของผักอะน้องผักลงไปก่อนอ่า
เมื่อต้นกล้าผักเจริญเติบโตมีใบประมาณสักสามสี่ใบแล้วนะครับ
เราถึงจะย้ายมันขึ้นมาเอามาปลูกบนต้นกล้วยครับ
ตอนที่สองนะครับเราใช้กล้วยนะครับที่ตัดเครือกล้วยที่แก่แล้วเนี่ยนะครับออก
จะใช้กล้วยพันธุ์ไหนก็ได้ไม่ติดเลย ครับ พันธุ์ไหนก็ได้ ค่ะ
จากนั้นครับเราก็จะเจาะรูที่ต้นกล้วยในลักษณะทะแยงลงไปนะครับ
ให้ขนาดรูเนี่ยนะครับเหมาะสมกับรากต้นกล้าผักที่เราจะนำไปปลูกนะครับ
ทั้งความกว้างความลึกเนี่ยให้พอดีกับรากและก้อนดินของรากด้วยนะฮะ
จากนั้นครับเอาต้นกล้ายัดใส่ลงไปในรูที่เจาะเอาไว้ครับ
และจากนั้นก็ไม่ต้องลดน้ำให้ผักที่ปลูกเลยนะครับ
หรือรถต้นกล้วยเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องลดให้เลย
ทำแค่เพียงว่าหาอะไรมาคอยค้ำคอยยันให้ต้นกล้วยเขาเนี่ยนะครับล้มลงไปเท่านั้นเอง

หลังจากนั้นครับประมาณสามสิบวันนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับอายุของผักที่เราปลูกค่ะ
ก็สามารถเก็บเกี่ยวผักไปขายหรือว่าทานได้เลย
ผักที่ปลูกนะครับจะมีรสชาติดีหวานและกรอบ
ใบที่เป็นเงางามมากเพราะว่าต้นกล้วยมีธาตุโพแทสเซียมที่สูงมากนั่นเอง

เราก็อยากรู้ว่าผักที่จะปลูกได้แบบนี้ควรเป็นผักอะไรคะพี่ป้องค่ะ
ควรเป็นผักที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นนะครับประมาณหนึ่งเดือน
และเป็นผักที่เรารับประทานใบนะฮะที่ไม่ต้องการแสงแดดมากนัก
เพราะใบของกล้วยนะฮะจะช่วยพรางแสงแดดได้บางส่วน

ถ้าเกินกว่านี้ต้นกล้วยจะโสมนะครับแห้งตายซะก่อน
อย่างนี้นี่เองไอเดียแบบง่ายมากมากเลยนะคะที่บ้านของใบตองก็ปลูกต้นกล้วยเพียบเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะนำไอเดียนี้ไปปรับใช้
ต้นกล้วยของเราจะไม่ตายฟรีอีกต่อไป
เอาล่ะถามพี่ทั้งสองท่านก่อนชอบทานปลาร้ากันไหมคะ

อย่าบอกนะว่าเป็นเหมือนเทปที่แล้วที่กาแฟปลาร้า

ร้อยแรงมันภาษาใต้ ปลาร้า

แซ่บนัวแซ่บคักแซ่บหลายแซ่บแหน่แซ่บนำนะคะเพราะว่ามันเป็นปลาร้าของคนไทยที่ต่อยอดออกไปจนสามารถโกย

ปลาร้าแบรนด์สุนทรี
แบรนด์คนไทยที่มีการต่อยอดพัฒนาน้ำปลาร้า

ปลาร้าครีมแบบเข้มข้น
และอีกอันหนึ่งก็คือปลาร้าแบบอัดก้อน
ถือว่าเป็นไอเดียการพัฒนาปลาร้าที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ส่วนเจ้าของเขาก็คือคุณสุนทรีชัยครุฑนะคะ
จุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์ของเขาเนี่ยค่ะ

ซึ่งผลตอบรับเขาบอกว่าดีมากนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารอีสานค่ะ
เพราะว่าน้ำปลาร้าที่นี่มีจุดเด่นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร
เพราะของเขาเป็นปลาร้าแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ปลาน้ำจืดค่ะ

ใช้แต่ปลาสร้อยขาวจากอำนาจเจริญ
หมักทิ้งไว้ประมาณ แปดถึงสิบ เดือนแล้วก็นำมาพาสเจอร์ไรซ์ค่ะ
ทำให้สะอาดแล้วเติมกะปิกับน้ำตาลมะพร้าวลงไป
โดยที่เขาจะไม่มีการใส่สารกันบูดเลยนะคะ
ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่สีแล้วก็ไม่แต่งกลิ่นเพราะว่ามีกลิ่นของเขาอยู่แล้วที่เป็นเอกลักษณ์

โดยผลิตภัณฑ์แรกที่ได้ผลิตขึ้นมาเนี่ยเป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกบรรจุแบบขวดนะคะ
แล้วก็ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์

ขึ้นมาเป็นปลาร้าชนิดครีมแบบเข้มข้น
ซึ่งพกพาง่ายเห็นเหมาะสำหรับการเอามา

สะดวกสบาย สะดวกมาก ต้มน้ำแล้วก็โยนกุ้งลงไปแล้วยังไม่หมดนะคะ
เขายังมีซุปก้อนที่เป็นซุปก้อนแกงอ่อม
แล้วก็ครีมปลาร้าแจ่วบอง
ตอนนี้มีประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเนี่ยนำไปขาย

นี่แล้ววันนี้ใบตองก็เอาของจริงมาให้ทุกท่านดูด้วยค่ะหน้าตาแบบนี้
นี่เลยเขาเขียนว่าน้ำปลาร้าปรุงสุกเหยาะฟินรินนัวคู่ขวบคุณ
แบบนี้คือแบบครีมและแบบที่พี่เนยถือคือ

นี่เป็นแบบก้อน เป็นแบบเป็นก้อน
ราคาน้ำปลาร้าปรุงสุกขวดละสี่สิบห้าบาทนะคะที่พี่ป้องถืออยู่นะคะ
แล้วก็ปลาร้าก้อนกล่องแบบที่พี่เนยถืออยู่เนี่ยสี่สิบบาท
กล่องจะบรรจุทั้งหมดหกก้อนด้วยกันก้อนละสิบกรัม
ส่วนแบบนี้ที่ใบตองถือแบบนี้ซองอย่างนี้นะคะ
ก็คือปลาร้าครีมบรรจุซองสามสิบกรัมราคา
สิบบาท จริง อยากได้ใช่ไหมคะ เข้าไปเลยค่ะ อยากได้อยากได้
สอบถามข้อมูลที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือแจ่วบอง แอบสังเกตสังเกต
หน้าพี่คนทำโชว์ด้วย ถูกใช่มันเป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาไง
นี่คือตัวจริงเสียงจริงเจ้าของนะคะ
ขอคารวะนับถือในไอเดียของการต่อยอดของคนไทยจริงนะครับ
ใช่ค่ะดีมากเลยนะคะวันนี้เราดูไอเดียการต่อยอดของต้นกล้วยไปแล้ว ปลาร้าไปแล้ว ค่ะ
ใช่ค่ะถึงตาเนยบ้างวันนี้จะบอกว่าเด็ดมากมากเลยค่ะ
เกษตรกรยางพาราสวนยางต้อง love แม่มาก เพราะวันนี้นะคะเป็นไอเดียการพัฒนาโดยใช้ยางพารา
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ นี่เลยนี่เลยค่ะ ถุงเพาะชำจากยางพารานะคะ
ที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นรายแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ
ซึ่งนอกจากจะตอบโจทย์แก้ปัญหาราคาน้ำยางตกต่ำแล้วนะคะ ยังเป็นการเพิ่มมูลค่ายางพาราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
นี่แล้วก็ที่สำคัญคือรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยล่ะค่ะ
ชอบมากสุดยอดครับ เอ่ยเรื่องราว ดีมากๆเลยนะคะ

ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาโตมาจากครอบครัวยางพารา
ไม่สามารถกำหนดราคาได้เองเลยนะคะ
เขาก็เลยเกิดคิดนำยางพารานะคะมาแปรรูป
มาเพิ่มมูลค่านะคะโดยเลือกทำถุงเพาะชำค่ะ

ซึ่งต่างจากถุงเพาะชำที่ทำจากยางพาราค่ะ

ทำให้ต้นกล้าเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีกว่าค่ะ

จำเป็นของกล้าพืชด้วยนะคะ
ตัวถุงเพาะชำนะคะสามารถดูดซับน้ำได้ดี
ที่สำคัญนะคะสะดวกในการใช้งานมากเลย
เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องมากรีดถุงพลาสติก

แต่เราสามารถเอาลงดินได้เลยค่ะ

ทั้งนี้ในขบวนการผลิตเนี่ยมีการใช้ยางพารามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ตอนนี้ถุงเพาะชำยางพารานะคะเขาทำที่ขนาดสี่คูณหกนิ้วนะ

ใช้แทนถุงดำแบบเก่าได้ สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะ
แล้วก็สามารถนำลงดินพร้อมต้นกล้าได้เลยค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะสามารถนี่เลยติดต่อได้ตามข้อมูลที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ได้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางด้วยนะคะ

ไม่ได้ถ้าไม่เอฟซื้อไม่ทันเขาขายดีมาก
กระเทยขายข้าวค่ะแล้วยอดขายน้อง

เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอางี้อยากรู้ไหมว่าเคล็ดลับการขายของน้องเขาเป็นไง

ค่ะไปดู
ชาวนาไทยยุคใหม่ต้องไม่ง้อพ่อค้าคนกลาง
นี่คือแนวคิดของลูกชาวนาคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ตอนนี้
ซึ่งปัจจุบันข้าวของเขามียอดขายเป็นหลักพันกิโลกรัมสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรม

วันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับทำเงินของเขากันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอวานะคะ
ชื่อจริงธนาวัฒน์จันนิม อายุ สามสิบสี่ ปีแล้วค่ะ
เป็นคนพื้นเพจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ เกิดมาก็เป็นชาวนา
คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพทำนาค่ะ แม้อเดิงกอปรำ แม้อเดิงกอปรำ
บอกแม่ค่ะว่าแม่ออเดอร์ข้าวสารห้ากิโลข้าวสารคือกอ ปรำคือห้าค่ะ
คือตอนแรกก็กลับมาคิดเราอะเงินเราก็ต้องใช้เนาะ
แล้วเงินเก็บเราสองเดือนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีเงินเก็บมากมาย
เราก็เริ่มคิดแล้วแหละว่าเราจะจะทำยังไง
มองไปข้างๆเห็นยุ้งแม่เนี่ยยุ้ง
ปกติแม่ก็จะขายข้าวไปให้กับโรงสีใหญ่ๆ
เราก็เห็นข้าวข้าวที่เราขายอะกับข้าวที่เราซื้ออะ

เอาส่วนต่างของเงินตรงนั้นมาเป็นกำไรให้กับ เกษตรกรเลยไม่ได้หรอ
รวมทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
เดี๋ยวโอวาจัดการให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ

ไปสิ

ไปเรียนรู้ในห้างสรรพสินค้าว่าเขาขายราคาประมาณเท่าไหร่เฉลี่ย
ก็ทำแบรนด์เป็นโอวาข้าวหอมมะลิแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ได้คิดเป็นข้าวกิโลละห้าสิบบาท

ปีที่แล้วโอวาขายได้ประมาณ ยี่สิบ ตัน

ตันก็ประมาณ สองหมื่น กิโลกรัม
ลองเอา สองหมื่น คูณ ห้าสิบ บาทต่อถุงข้าว
นั่นคือเงินที่โอวาทำได้
ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากทุกประเทศเลย
สิ่งที่โอวาทำคือส่งเสียง
ส่งเสียงให้ดังให้คนเขาหันมามอง
แล้วการส่งเสียงของโอวาคือการทำคอนเทนต์นั่นเอง

ข้าวแล้วยัง
กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย

หลายหัวใจให้โทรมาถาม

ข้าวที่เป็นที่นิยมที่สุดนะคะ

เท่าที่ทุกคนได้สมัย

เรียกว่าไม่ได้มีแค่ไอเดียการเพิ่มมูลค่าข้าวให้กับตัวเขาเอง
แต่ยังเป็นกูรูเรื่องของข้าวอีกด้วยล่ะครับ
ใครที่สนใจก็เข้าไปออเดอร์กันได้เลยครับ
ที่เพจโอวาข้าวหอมมะลิแท้สุรินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องโอวาจ๋ามีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมครับ
โอวาคิดว่า ความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ทั้งความรู้เกี่ยวกับการเกษตร

ช่วงมือของของธุรกิจมันก็จะสั้น
มันอาจจะไม่ได้การันตีว่าประสบความสำเร็จเสมอไปนะคะ
แต่มันก็ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จไม่ใช่หรอ
ข้าวไหมคะข้าวหอมมะลิไหมคะ

เผ็ดยั่วน้ำพริกนะคะ

พี่ป้องค่ะน้องใบตองค่ะ

โอ้โห

ไม่รู้ว่าแม่ค้าหรือน้ำพริกนี่จะแซ่บกว่ากัน

ให้ชิมน้ำพริกเลยนะคะวันนี้เผ็ดค่ะ
กลิ่นมันแตะจมูกมาเลยนะเนี่ย
ดีมากเลยค่ะขายง่ายค่ะกิโลละสิบขีดเลย
กิโลก็สิบขีดอยู่แล้วนะ

แต่พูดถึงของเผ็ดนี่พี่ก็ชอบมากเลยนะ
หมายถึงอะไรครับผู้หญิงอะคะใช่ใช่
ใช่เอ้ย อาหารสิ

นะคุณน้องคิดว่านะคะต้องเหมาะกับน้ำพริกนรกนรกนรกค่ะ เหมาะ

ก็เหมาะกับอะไรที่แบบเอาไม่เผ็ดไหมแบบสวรรค์

สวรรค์ สวยมาก ได้เหรอคะ ราคาเท่าไหร่นะคะแม่ ราคาเมื่อกี้ราคา ไม่แพ
เลยค่ะโลละร้อยเอาไปเลยทั้งกิโล
ปริมาณก็เยอะขนาดนี้นะคะโอ้โหเอาจริงจริงกินทั้งปีก็ไม่หมดค่ะ
ยิ่งแบบโสดสวยแบบหนูนี่นะคะ
ซื้อไปไม่รู้น้ำพริกหรือหนูจะหมดอายุก่อนกันนะคะ ทำไงดี อ่าแล้วจะทำไงดีครับถ้าเกิด
ซื้อเยอะก็จะกินไม่หมดในทีเดียวใช่ไหม อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ size mini ตอบโจทย์ ไหมครับน้ำพริก อร่อยใหม่ size mini ครับ ทานพอดี ทิ้งไปเลย ราคาชิ้นละเจ็ดบาทเท่านั้นเองครับ เจอคู่แข่งแล้ว แม่เนยทำ

ให้ใครดีคะ

ล้านถ้วย ยี่สิบสี่ล้านถ้วยขายถ้วยละเท่าไหร่นะคะ

ใครจะเชื่อใครจะคิดครับว่าน้ำพริกเล็กแบบนี้
ทำรายได้ปีละเป็นร้อยร้อยล้าน

ถึงได้ขายดีแล้วก็รวยขนาดนี้นะคะ
มั่นใจว่าคุณผู้ชมก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับน้ำพริกรุ่งเจริญกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงจะไซส์มินิกินได้ทีละมื้อแบบนี้
แต่รู้ไหมล่ะครับว่ายอดขายน้ำพริกรุ่งเจริญ
เขาทะลุเป้าเกินร้อยล้านมาหลายปีแล้วนะครับ
จุดเริ่มต้นก็มาจากคุณเอสธนาวัฒน์พ่อเพื่อนน้อยคนนี้เอง
ที่อยากจะสารต่อกิจการขายน้ำพริกของครอบครัวเอาไว้
และต่อยอดจนได้ไอเดียการเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำพริก
ถ้วยรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร
เราอยากให้น้ำพริกของเรามีจุดเด่นมีความแตกต่างนะครับ

ก็เลยปิ๊งไอเดียน้ำพริกที่ทานเป็นมินิทานพอดีมื้อครับ
มาดูฐานการผลิตน้ำพริกรุ่งเจริญกันบ้างโอ้โห
คุณผู้ชมครับเขาใช้พริกกระเทียมกันเป็นสิบสิบตันเลยทีเดียว
คัดสรรมาจากแหล่งวัตถุดิบชั้นดีทั่วไทย
วัตถุดิบที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ผลิตในประเทศของเรานะครับ
เป็นวัตถุดิบที่เรียกว่าเราคัดพิเศษ

ปลาร้าใช้จากมหาสารคาม

รวมทั้งมะขามเปียกจากภาคอีสานและก็ภาคเหนือของประเทศไทย
จากทำน้ำพริกในครัวหลังบ้านใช้ลูกมือไม่กี่คน
ตอนนี้น้ำพริกรุ่งเจริญกลายเป็นโรงงาน
ที่สามารถผลิตน้ำพริกไซส์มินิได้ถึงเดือนละสองล้านถ้วยเลยล่ะครับ
สามารถหาซื้อน้ำพริกรุ่งเจริญได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ท่านใดที่สนใจต้องการมีแบรนด์น้ำพริกเป็นของตนเองนะครับ
เราสามารถที่จะผลิตน้ำพริกสูตรต่างๆในแบรนด์ของลูกค้าได้ครับผม
ฟังจำนวนตัวเลขจำนวนลูกค้าและสาขาที่ต้องผลิตส่ง
คำนวณรายได้ของน้ำพริกรุ่งเจริญกันไม่ถูกเลยล่ะครับ
รู้แต่ว่าซื้อง่ายขายคล่องมีแต่รวยกับรวยจริงครับ
และนี่คือเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้นะครับ
คุณเอสธนาวัฒน์โพเผื่อน้อยเจ้าของธุรกิจน้ำพริกรุ่งเจริญ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สุดยอดสุดยอดต้องบอกว่าไม่น่าจะใช่เศรษฐีป้ายแดงนะเพราะว่า
เขาเป็นเศรษฐีป้ายแดงมานานแล้วนะคะ คุณเอสเนี่ยทำน้ำพริกมาตั้งแต่ปี สองพัน
ร้อยสี่สิบเก้าเลยเหรอคะ ปีนี้ก็สิบห้า
ยาวนานมากตอนนี้น้ำพริกไซส์มินิของเรามีกี่รสชาติแล้วคะ
มีทั้งหมดสิบห้ารสชาติ สิบห้ารสชาติที่นี่โอ้โหเยอะมากเลยนะ
มีน้ำพริกนรก นรกแมงดา น้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกกุ้งสวรรค์ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกนรกกุ้ง น้ำพริกเผา นรก นรกแมงดา ตาแดง ปลาย่าง กุ้งสวรรค์ แมงดา
มีน้ำพริกเจอีกสามรสชาติมีนรกเจตาแดงเจเผาเจและก็มีอีกสองรสชาติใหม่ครับ
เป็นน้ำพริกนรกปลาร้าแล้วก็นรกสมุนไพร
เรียกว่าเลือกกันตามใจชอบเลย ท้องร้องอยากข้าวสวยร้อนๆสักจานได้ไหมคะ

จากน้ำพริกแล้วนะคะยังมีแบบกินกับข้าวพองได้ด้วยมีน้ำพริกเผาด้วยใช่ไหมคะ

พาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าเส้นทางของน้ำพริกมินิเล็กเล็กแบบเนี้ยสู่เส้นทางแบบธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะ
ต้องถามคุณเอสเลยนะคะว่ากว่าจะมาเป็นน้ำพริกมินิรุ่งเจริญในทุกวันนี้นะคะ
กำเนิดมาจากแผงน้ำพริกในตลาดสำโรงเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเหรอ
ค่ะใช่ ใช่ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ต้องไม่ใช่รุ่นคุณใช่ไหมเลย
คือคือตัวผมเองเกิดมาก็ คุณพ่อทำอยู่แล้วค่ะ
น้ำพริกขายตลาดนี่หมายความว่าเหมือนกับที่เราเห็นกันใช่ไหมฮะที่เป็นน้ำพริกแล้วก็จะพูนพูน
ที่เราเมื่อกี้เป็นกิโล ใช่ไหมคะ ใช่ครับพ่อทำค่ะแม่ขาย
ตอนนั้นก็คือมีอยู่สาขาเดียว ที่สำโรงที่เดียวครับก็ ค่ะ
เรียกว่าเกิดมาก็เห็นแหละแม่ไปขายที่สำโรงก็เอาเราไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
เวลาไปโรงเรียนกลับมาก็มาอยู่ที่ร้านกับแกอย่างเงี้ยครับ ในตอนนั้นขายดีไหมครับ
ไม่เท่าไหร่นะในความรู้สึกผมผมก็ว่าพอขายเลี้ยงชีพเขาได้ครับ
นั้นมีกี่สูตรครับผม จำได้ตอนแรกพ่อน่ะทำไว้ที่หกสูตร แล้วก็พัฒนาต่อยอดออกมายังไงบ้างคะ
เนื่องจากพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหาร นะครับแล้วเวลาพ่อไปให้ใครชิมเนี่ย ครับ
เขาก็รู้สึกว่าชมว่าอร่อยอย่างนี้ครับ
พ่อก็เริ่มจากหกรสชาติก็เพิ่มเป็นรสชาติใหม่ใหม่อย่างเงี้ยครับด้วยความที่แกขายมานานแล้วรสชาติเป็นที่ชื่นชอบ
ก็มีฐานลูกค้ามากขึ้นเนี่ยก็ขายดีขึ้นเรื่อยครับจากเดิมอยู่ในห้องเช่า
ก็เริ่มเช่าบ้านหลังใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นก็เริ่มซื้อบ้านหลังที่หนึ่งอย่างเงี้ย
หลังที่สองเนี่ยใครจะซื้อไปอย่างเงี้ยธุรกิจไปได้ดีครับ แสดงว่าระหว่างนั้นเราไม่ได้แค่ขายปลีกใช่ไหมคะ
เราก็มีการแบบขายส่งด้วยใช่ครับการส่งก็เป็นคนมารับจากหน้าร้านไป
ที่เริ่มขายดีเริ่มไปที่รู้จักในตลาดเนี่ยมีชื่อหรือยังฮะ
หมายถึงว่าชื่อแบรนด์เราหรือชื่อร้าน ผมจะเข้าไปตลาดสำโรงเนี่ย ชื่อร้าน
อยากจะไปกินน้ำพริกเนี่ยซื้อเนี่ยเขาจะบอกว่าน้ำพริกเจ้าไหนครับ
ถ้าเป็นตอนช่วงแรกเลยไม่มีชื่อก็ขายกันอีกมาตอนหลังๆหน่อยครับนะ
พ่อเขาจะตั้งชื่อไว้ว่าชื่อน้ำพริกรุ่งเจริญไว้อยู่แล้ว
แต่ไม่มีโลโก้ก็เป็นป้ายร้านแล้วเขียนว่ารุ่งเจริญ
แล้วตอนแรกเนี่ยคุณเอสบอกว่าคุณพ่อจะเลิกทำแล้ว
แล้วทำไมคุณเอสถึงจะสารต่อธุรกิจคุณพ่อคะ เริ่มต้นเลยจริงจริง
ไม่ค่อยอยากจะทำอ่าเพราะว่าพอเราโตมาเนี่ย

ขายตั้งแต่ประมาณตีสองตีสามนี่ตั้งร้านแล้วนะ
ขายแล้วก็ประมาณสักสิบโมงก็เลิกสายปิด
อย่างพ่อเนี่ยต้องอยู่กับพริกอะครับ
มันร้อนนะครับมันแสบมันเหมือนกับพริกอะมันต้องเคี่ยวต้องบด
เราก็เห็นภาพแบบนี้มาตลอดเราก็รู้สึกว่า แหมมันมัน มันเหนื่อย

ทำไมเราถึงไม่จ้างคนอื่นให้มาทำให้เราอย่างนี้ค่ะ
ก็มีคนช่วยครับแต่พ่อเนี่ยจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ

รถมันไม่เที่ยง แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเอสตัดสินใจว่า
ทำธุรกิจต่อจากคุณพ่อดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือ
พอเราโตมากับธุรกิจน้ำพริกเนี่ยเราก็ซึมซับว่าพ่อเขาทำมาเนี่ย
มันแบบ มีแต่คนชอบอะถ้าเลิกไปเราก็เสียดายอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็เหมือนกับเราเรียนจบพอดีหนึ่ง
เราเองก็อยากทำธุรกิจครับแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จะทำอะไรดี
ก็เหมือนกับอยากจะพิสูจน์ตัวเราเองแล้วที่สำคัญก็คือ
คุณพ่อบอกว่าพ่อเชื่อว่าเอสทำได้ มันก็ มาเลยนะคะ
กำลังใจมา ครับ ตอนนั้นที่บอกเรียนจบนี่เรียนด้านไหนมาครับ
เรียนการตลาดครับ เรียนจบมาก็มาทางทางนี้พอดีเหมือนกันครับ ก็
ใช่ครับคือพ่อได้เข้ามาดูน่าจะครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง
แล้วก็หลังจากนั้นแกก็เสียชีวิตเนื่องจากแกเป็นโรคหัวใจนะครับ
ก่อนคุณพ่อจะเสียชีวิตครับคุณพ่อทิ้งไว้ให้ก็คือสูตรน้ำพริกแล้วค่ะ

ส่วนคุณเอสเองก็ได้พัฒนาขึ้นมาครับ
ใช่ครับก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีโครงการโอท็อปเกิดขึ้นด้วยครับ
เราก็เห็นช่องทางว่าน่าจะเอาธุรกิจเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มของโอท็อป
เพราะว่าเพื่อจะเหมือนกับได้ให้หน่วยงานรัฐได้สนับสนุนด้วย
หลังจากนั้นก็ได้พวกได้ไปร่วมโครงการเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันแบบได้มาตรฐานขึ้น
ก็ต้องมีเรื่องของออยมีเรื่องมาตรฐานต่างเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
เราก็เข้าไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้มันได้มาตรฐานตามนั้นนะครับ
แต่ถามว่ายากไหมก็ต้องบอกสำหรับเราตอนนั้นก็ยากเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามันก็ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยอย่างนี้ครับ
แล้วตอนนั้นมีแพ็คเกจจิ้งอะไรต่างหรือยังคะ
ยังไม่มีตอนแรกเลยแล้วตอนหลังก็มาทำเป็นกระปุกเหมือนทั่วไป

ใช่กระปุกของฝาเกียวอะไรอย่างนี้ครับ
เขาเอาไปขายมันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็อย่างน้อยเราก็พัฒนาขึ้นมามีกระปุกมีแพ็คเกจจิ้งแบบเขาอย่างนี้ครับ
ช่วงแรกเนี่ยมีลูกค้าบ่นไหมครับ?

แต่ก็มีลูกค้าแอบหวั่นเหมือนกันครับ
เออเรามาทำต่อแล้วจะได้เหมือนพ่อไหม

ก็เห็นว่าราบรื่นเนี่ยแต่บางร้านเองก็ไม่อนุญาตให้คุณเอสวางสินค้าขายด้วยเหรอ ใช่

มันก็เลยแบบเอาไปส่งตามร้านค้าบ้างอย่างนี้ครับ
ทีนี้เราก็เลยทำน้ำพริกของเราใส่กระปุกติดฉลากให้เรียบร้อยครับ

แต่พอไปเสนอปุ๊บร้านเขาก็รับบ้างไม่รับบ้างครับ
บางร้านรับก็ยังไม่จ่ายตังค์นะรอ

บางร้านไปเสนอปุ๊บเขาก็ปฏิเสธมาก่อนแล้ว
เพราะเขาบอกในร้านเขามีแต่ยี่ห้อดังทั้งนั้นเลย
ยี่ห้อใหม่จะไปสู้อะไรเขาอย่างนี้ครับ

ที่ทำให้เกิดเป็นการเปลี่ยนแพ็คเกจจิ้งเปลี่ยนเป็นมินิ ขึ้นมาใช่ไหมคะใช่ใช่
ก็เลยมานั่งคิดว่าเราจะปรับเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งยังไงให้มันแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยครับ
ก็เลยมานั่งคิดก่อนว่าเออน้ำพริกเราเนี่ยมันเป็นอาหารที่คู่กับคนไทยเนอะ
คนไทยก็ทานข้าวทานน้ำพริกอยู่แล้วเนี่ยครับ
น้ำพริกมันน่าจะกินได้ทุกมื้อกินได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยคิดว่าเออน้ำพริกมันน่าจะเป็นอะไรที่ทานพอดีมือ
แล้วก็พอดีไปกินไก่ทอดเจ้าดังแล้วก็เห็นถ้วยซอสของเขา

น้ำจิ้มแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะไอ้ถ้วยแบบนี้มันน่าจะเหมาะนะ
เพราะว่ามันพกพาสะดวกมันดูทันสมัย
ผมก็เลยเอาถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยครับเอากลับมาบ้าน

เอาน้ำพริกเราเนี่ยมาลองใส่ดู
ว่าใส่ปริมาณนี้มันโอเคไหมมันพอดีไหม
ปรากฏว่าพอดีนะแล้วมันก็ดูแบบทันสมัยขึ้นนะ
ดูแล้วมันน่าจะตอบโจทย์ กับกลุ่มลูกค้าได้ไอเดียเลย

ถึงจะเป็นถ้วยไซส์มินิแบบนี้นะครับ

กว่าจะผลิตออกมาเป็นไซส์อย่างนี้ที่ใช้เวลาเป็นปีเลย

และเราจะต้องมีพวกเครื่องจักรมีพวกซัพพายเออร์ที่จะทำถ้วยให้เรา

ด้วยความที่ยังไม่มีใครทำเป็นน้ำพริกลักษณะแบบนี้เนี่ย

หาดูว่าเราจะสามารถที่จะเอามาใช้ได้นะ

ซึ่งตอนแรกไปดูนี่ก็แบบเครื่องหนึ่งหลักล้าน

แต่ว่าเราอยากทำเราก็ไปขนขวายหาบริษัทที่เขารับทำอย่างนี้

ถึงจะมีเจ้าที่ทำเนี่ยบางทีก็ทำได้ออกมาไม่เหมือน

เพลินมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมไปงานแสดงสินค้า
แล้วผมก็ไปเจอซัพพลายเออร์เนี่ยเขาไปออกบูธนะครับ
แล้วก็มีถ้วยแบบลักษณะที่เราอยากจะได้เลย

เขาก็บอกว่าของเขานี่แหละเป็นเจ้าที่ส่งให้กับไก่ทอดเจ้าดังนี่แหละนี่แหละ
แต่ไก่ทอดเจ้าดังเนี่ยสั่งเดือนหนึ่งเป็นสิบล้านถ้วยเลยนะ

ตอนนั้นยังไม่มีออเดอร์ไม่มีอะไรเลยครับ
เราก็เลยเข้าไปคุยกับเซลล์เขาแล้วบอกว่าพี่พอจะแบ่งไอ้ที่ส่งให้เขาให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าได้แต่ว่ามันก็ต้องสองแสนถ้วยนะอะไรอย่างนี้ครับ

เป็นเงินก็ประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาทตอนนั้น โอเคครับ โอเคเลยไหมคะตอนนั้น
เพราะอยากได้อยู่แล้ว ครับ ค่ะพอได้ถ้วยมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องมีโล

ผมก็เอาไปส่งตามร้านค้าต่าง

คือเอาให้ดีแบบนี้เอามาลงไว้เลยอะไรอย่างนี้
แต่ของเขาจะเป็นแบบเครดิตบ้างฝากขายบ้าง
แต่ก็อย่างน้อยเขาบอกไอ้แพ็คเกจจิ้งแบบนี้ไม่มี

เนี่ยครับตอนนั้นก็ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเพิ่งปีใหม่เดี๋ยวเรารอหลังสงกรานต์ละกันเอาวางไว้หน่อยละกันครับเดี๋ยว
หลังสงการน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้

มันแทบจะเท่าเดิมมามาเท่าไหนก็เท่านั้น
งั้นแปลว่าทำไมช่วงนั้นถึงเจาะไปที่
อะเดี๋ยววางตามร้านขายของฝากดีกว่าน่าจะดี

พอหลังจากที่ร้านค้าเขาบอกมันขายไม่ได้
เอากลับไปเถอะทีนี้เราก็ไปกับพี่ชายก็เลย
จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันหลายเดือนแล้วทิ้งไปเถอะ
คันรถกระบะ คันรถกระบะ
คุณเอสเล่ามาบอกว่าเจอปัญหาโอ้โหแบบว่า

เราก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไมมันขายไม่ได้วะ

ตอนนั้นห้างแรกที่เราลงจะเป็นห้าง

คนหิ้วกันแบบเยอะอะครับจนจัดซื้อเขายังบอกเลยเนี่ยทำไมขายดีอะไรอย่างเงี้ย

ยืนดูทำเป็นหยิบนู่นหยิบนี่แต่ก็มองดูใครซื้อน้ำพริกเรา

แอบส่องแอบส่อง แอบส่องก็เพื่อจะเก็บข้อมูลว่าเออใครซื้อของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราไปสำรวจตลาดแล้ว
ก็ทำให้เรามองเห็นว่าสินค้าเราเนี่ยมันตอบโจทย์กับคนเมืองนะอะไรอย่างนี้

เพราะมันเป็นความสะดวกสบายครับก็ทานพอดีมื้อแบบไม่เหลือทิ้งอย่างนี้แหละ
ซื้อสามสิบบาทได้รสชาติเดียวมาซื้อของเราสามสิบบาทได้สี่ห้ารสชาติ
ด้วยความโดดเด่นของแพ็คเกจนะคะที่เป็นมินินี่
เห็นว่าไปเตะตาคอลัมนิตเลยมีการเอาไปลงข่าวหนังสือพิมพ์เลยเหรอคะ
ใช่ครับเขาก็ช่วยให้เราแบบเป็นที่รู้จักมากขึ้น
พอเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยสินค้าก็เริ่มขายดีขึ้นครับ
แล้วก็นอกจากจะไปเข้าตามห้างแล้วเนี่ยผมก็จะไปออกบูธด้วยอย่างนี้ครับ

เขาก็บอกว่าเขาเป็นจัดซื้อของ
เซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้เขาติดต่อเรามาเอง

เพราะทำให้เรารู้ว่าโอกาสมาแล้วนะอะไรอย่างนี้ครับ

มาตรฐานที่จะเอาสินค้าเนี่ยเข้าเซเว่นได้แล้วพอสินค้ามันเข้าเซเว่นไปเนี่ยยอดขายมันกระโดดเลย
เห็นว่ามันทะลุเป็นหลักสิบล้าน
ใช่ครับใช่ครับปีนั้นก็คือว่ายอดขายก็โตเลยช่วงนั้นก็มีเป็นช่วงที่ถ้าผมจะเป็นช่วงน้ำท่วม น้ำท่วมกรุงเทพ
เราก็โชคดีที่เราไม่กระทบพอเราไม่กระทบยอดขายก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นเพราะว่าคนสั่งซื้อสินค้าเราเนี่ยเพื่อไปบริจาคเยอะครับ

ก็ทำให้น้ำพริกมินิรุ่งเจริญก็บางคนก็จะบอกน้ำพริกที่ดังในช่วงน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วพอเขาส่งเมลมาเนี่ยเราไปเลื่อนเลื่อนดูมันก็จะมีอีเมลคนอื่นตามมาเป็นพวนเลยอย่างเงี้ยครับ
ผมก็คิดเอ๊ะเราน่าจะก๊อปอีเมลพวกนี้แล้วใส่สตอรี่ของเราเนาะ
เรื่องเราทั้งหา dealer หรือว่าน้ำพริกเรามีรสชาติอะไรบ้างอะไร
เราควรจะใส่เรื่องราวของเราแล้วก็ส่งเมลกลับไป
Forward ปั๊บไปที่อีเมลต่างๆในนั้น

พอเห็นมาก็บางคนก็โทรมาเลยสั่งซื้อเลย
น้ำพริกคุณเออน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยออนไลน์มันก็ได้ผลนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คนดูนะคะอยากจะชิมความอร่อยนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ ตอนนี้สินค้าเรามีวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ค่ะ

จริงตอนนี้เดินไปที่ไหนก็เจอทุกซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้นะคะ

เราก็เริ่มทำสินค้าแตกลายเป็นเรื่องของ
ที่มันทอดสำเร็จเจียวสำเร็จแล้วเนี่ย
เอามาบรรจุใส่กระปุกเพื่อ ขายด้วย อะไรอย่าง งี้ด้วยอ๋อขายหอมเจียวพริก
มีลูกค้าสั่งซื้อตลอดนะครับ จะทำยำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เทเปิดใส่เลยมันก็ง่ายสะดวกนะคะ
เส้นทางธุรกิจของน้ำพริกรุ่งเจริญนะครับ

จากกิจการแผงน้ำพริกในตลาดสดธรรมดาเลยนะครับ
จนกลายเป็นธุรกิจโรงงานน้ำพริกร้อยล้านนะครับ ให้คุณเอสนะฮะฝากข้อคิดเคล็ดลับถึงคนที่อยากทำธุรกิจแบบ

เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำ
มีความอดทนผมเชื่อว่าสำเร็จแน่นอน ค่ะ
มั่นใจนะคะว่าตอนนี้ถ้าคุณพ่อของคุณเอสยังอยู่เนี่ย
พ่อจะต้องแบบปลื้มใจในลูกชายคนนี้แน่นอนนะคะ
ที่ไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลยคุณเอสอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อไหมคะ
ที่แบบเราประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้ ถ้าแกรับรู้เนอะ
เราก็อยากจะบอกแกว่าในสิ่งที่แกเชื่อมั่นเราเนี่ยครับ
วันนี้เราทำได้น้ำพริกที่พ่อสร้างมาที่เหนื่อยมาเนี่ย
วันนี้มันเป็นที่ยอมรับนะครับมันเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
สร้างรายได้กับครอบครัวหรือลูกได้อย่างนี้ครับก็อยากให้พ่อภูมิใจในสิ่งนี้ครับ
และในวันนี้คุณพ่อก็ภูมิใจในตัวคุณเอสมากแน่นอนนะคะ
สำหรับการรับช่วงต่อกิจการของครอบครัวรุ่นที่สองเนี่ย
ต้องรักษาในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานต่างเอาไว้
เพื่อให้ธุรกิจไปต่อได้ก็คือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยด้วย
และธรรมดาครับธุรกิจย่อมต้องมีคู่แข่งนะครับ
เราต้องพัฒนาสินค้าของเรานะครับให้มีความแตกต่าง

ใช่ค่ะอย่างคุณเอฟนะคะที่รับกิจการน้ำพริกมาจากคุณพ่อ
ก็เอามาพัฒนาต่อยอดนะคะจนสร้างตำนานน้ำพริกมินิร้อยล้านได้ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณเอสธนวัฒน์จากน้ำพริกรุ่งเจริญนะคะ

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ครับน้องพี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไซส์มินิ ตอบโจทย์ อร่อยใหม่ไซส์มินิครับ เจอคู่แข่งแล้วราคาชิ้นละเจ็ด

แย่แล้วเจอคู่แข่งแบบนี้นะคะ